ดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะคุณผู้ชมคดีของคุณตังโม
พาคุณผู้ชมย้อนไปดูเมื่อวานนี้หน่อย
เพราะเมื่อวานสามคนที่อยู่บนเรือทั้งแซนทั้งจ๊อปรวมถึงกระติก
เข้าพบเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกรอบนึงนะ
หลังจากที่โอ้เราไม่ได้เห็นข่าวคราวความเคลื่อนไหวของสามคนบนเรือนี้
เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเราจะได้ตามข่าวแต่ของโยคีปอกับโยคีโรเบิร์ตใช่ไหมคะ
เมื่อวานนี้ค่ะตอนสักประมาณบ่ายโมงเนี่ย
ก็นี่นั่งเอาผาดสีขาวคันนี้มา
มาพบกับตำรวจชุดสืบสวนสอบสวนที่กองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะคะ
ตอนมาถึงก็รีบลงจากรถค่ะ
แล้วก็เดินแบบกึ่งเดินกึ่งวิ่งไปบนอาคาร
มีบางสื่อจับภาพนิ่งได้
ทีนี้พอแซนเข้าไปพบพนักงานสอบสวนเนี่ยนะ
เอาจริงนักข่าวที่รอตามข่าวอยู่ก็บอกว่าเอ๊ะไม่รู้เลยอะ
ว่าเป็นการมาพบเจ้าหน้าที่ในประเด็นไหน
หรือจะมีการแจ้งข้อกล่าวหาอะไรเพิ่มเติมไหม
ส่วนภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยคือตอนประมาณสี่โมงเย็นค่ะ

ไม่ได้มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อแต่ภาพเมื่อกี้
คุณเห็นไหมตอนเดินลงมา แล้วเหมือนกับมีเจ้าหน้าที่ตำรวจอะ ครับ
หลายคนเขาก็ไปพูดในโซเชียลมีเดียเหมือนกันว่า
ตำรวจมาส่งถึงรถเลยเหรอ
เปิดประตูให้เลยเหรอเดี๋ยวดูจังหวะนี้อีกทีนึงเนี่ยค่ะ
อันนี้คือแซนก็มากับคนที่เดินทางมาด้วยอีกหนึ่งคน

เออเนี่ยก็เป็นเสียงวิพากษ์วิจัย

อันนี้ในโลกโซเชียลเขาวิจารณ์กันอยู่นะฮะ
ทีนี้พอแซนจบไปตอนประมาณห้าโมงค่ะคุณผู้ชม
ก็มาพบกับตำรวจชุดคลี่คลายคดีเหมือนกันนะคะ
จ๊อปเนี่ยมากับรถตู้หุ่นใดสีดำ
แล้วก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อ
เมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็นตอนที่จ๊อปขึ้นรถไปเนี่ยค่ะ
เหมือนกับเขาเนี่ยชะโงกตัวไปทางด้านหน้าเนี่ย

แต่ที่นั่งอยู่ใส่แว่นนั่นคือทนายของจ๊อป
เป็นจังหวะแบบไม่กี่วินาทีนะคะ
จ๊อปใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งในการเข้าพบกับตำรวจ
แล้วหลังจากนั้นพอลงมาปั๊บก็ขึ้นรถกลับพร้อมทนายความทันทีเลยนะคะ
ทีนี้เราได้เห็นภาพไปแล้วว่าแซนมาจ๊อปมา
อกจากนี้คุณผู้ชมมีรายงานข่าวมา
บอกว่าช่วงสิบโมงเมื่อวานนี้ค่ะ

เดินทางมาพบตำรวจชุดคลี่คลายคดีเหมือนกันนะ
แต่นักข่าวของเราไม่เห็น
คือมีรายงานเฉยแต่ว่าไม่ได้จับภาพได้นะคะ
ซึ่งก็ใช้เวลาในการคุยกับตำรวจประมาณชั่วโมงกว่า

ซึ่งการที่ทั้งสามคนมาพบตำรวจเนี่ย
ไม่รู้ว่าจะมาคุยข้อมูลอะไรที่ยังตกหล่นไหม
หรือว่ายังมีบางประเด็นที่จะต้องมายืนยัน

เพราะเนี่ยนับดูวันนี้วันที่สามสิบแล้วใช่ไหมคะ
อีกไม่กี่วันตำรวจจะแถลงปิดคดีการเสียชีวิตแล้ว
ก็เลยไม่รู้ว่าทั้งสามวันเอ่อทั้งสามคนที่มาวันนี้
มีอะไรเพิ่มเติมไหมนะคะ